กระบะแต่งซิ่งนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหมัน มันโหดร้ายเหลือเกิน
ใช่ค่ะ นะไปชนจักรยานยนต์ของคุณป้าท่านหนึ่ง
ก็ล้มคว่ำอยู่ที่ข้างทางแบบนี้นะฮะสุดท้ายแทนที่จะช่วยนะครับ
เหยียบทับซ้ำเขานะฮะแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
นี่มีคนที่เห็นเหตุการณ์บันทึกไว้ได้หมดนะฮะนี่เป็นกล้องหลังรถนะฮะ
ของรถที่ขับมาบนถนนนะครับแล้วจะเห็นรถกระบะคันนี้นะฮะ
คือนี่จังหวะที่

ตรงนั้นไปนะฮะไปชนจักรยานยนต์นะครับ
ชนจักรยานยนต์ของคุณป้าท่านหนึ่งแล้วพอ คุณป้าแก นอนอยู่ที่พื้นถนนเนี่ย
ไปขับทับซ้ำนะครับ ไม่ยอมช่วยนะครับ
ทำให้แกเสียชีวิต นี่รถคันอื่นเขาก็หยุดนะฮะ ค่ะ
ต้องมาดูกันนะครับส่วนกระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ย
ขับหลบหนีไปนะฮะ เป็นถนนบ้านสันดอนเทคโนโลยีบ้านครูนะครับ
ในพื้นที่บ้านเหมืองกวักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
หน้าโรงงานกระเทียมดองแห่งหนึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนางบัวจันคำจิอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้
กระบะคันนี้เนี่ยขับหนีไปถึงเชียงใหม่นะไปจอดทิ้งเอาไว้ นะฮะ
นี่ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับคือคุณป้า บัวจันทร์นะครับ
โอ้โหแต่ ไปเหยียบทับเขาทำไมนะ ทำไมไม่ช่วยเขานะฮะ
หรือจะหนีไปเลยก็ได้นะให้เขาตามจับก็ได้นะ
คือญาติพี่น้องของคุณป้าที่เสียชีวิตก็บอกเลยว่าถ้าไม่เหยียบทับซ้ำเนี่ยคุณป้าอาจจะไม่เสียชีวิต
ก็ได้ ใช่ เพราะแก คือแกยังนอนแล้วก็เจ็บปวดยัง รู้สึกตัวอยู่อะ ไปเหยียบทับเขานะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หน้าโรงงานรับซื้อลำไยขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะฮะ
เจ้าของโรงงานบอกว่า คนขับรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นลูกจ้างของพ่อค้าคนกลางที่โรงงานติดต่อให้มาซื้อ ลำไยในหมู่บ้านนะครับ
ไม่ใช่คนของโรงงานนะทางโรงงานเขาขอชี้แจงนะครับ
ไม่ใช่คนของโรงงานเพราะเมื่อวานนี้เนี่ย
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงงานนะครับ
จะมีรถกระบะแต่งซิ่งคันก่อเหตุนั่นแหละนี่เห็นไหมฮะ
มันจะมีสติ๊กเกอร์สีดำอยู่ที่ตัวถังข้างหน้ารถนะฮะ
ส่วนตัวรถเนี่ยสีบรอนนะครับขับเลยเข้าประตูโรงงานไป
แล้วก็ถอยออกมานะฮะแล้วเลี้ยวขับเข้าประตูไปอีกทีนึง
จังหวะที่ถอยเนี่ยเป็นช่วงที่ถอยทับร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ที่อยู่ท้ายรถนะครับคือถ้าดูมุมล่างด้านขวาเนี่ย
จะเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย กระเด็นเข้ามานะฮะ
ถ้าดูจากคลิปนะฮะอันนี้เป็นภาพของของรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีมุมกล้องอันนี้อันนี้เป็นช่วง
นี่เป็นช่วงที่หนีเข้ามาในโรงงานนะฮะ
ขับเข้าไปแถวโกดังนะครับ
แต่จะมีกระบะคันหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะ
เขาสีขาวสี่ประตูเนี่ยเขาขับเข้ามาที่นี่ด้วยนะครับ
แต่เขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะส่วนคันก่อเหตุเนี่ยขับเข้าไปด้านใน
แต่คันนี้เขาเขาน่าจะเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็ขับตามหลังมานะครับ
นาฬิกาสิบนาทีเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นรถกระบะคันก่อเหตุขับออกจากโรงงานไป นะฮะ
ไม่ใช่คันนี้นะฮะ แล้วจะมีชาวบ้านเนี่ยพยายามไปช่วยกันขวางเอาไว้นะครับ
มีตอนขับออกจากโรงงานไหม คนก็พยายามเข้าไปถามว่าใช่ไหม
ใช่คันที่ไปชนคนตายหน้าโรงงานไหมแต่คนขับกระบะคันนี้บอกนี่นี่เห็นไหมฮะ
เขาเข้าไปถามใช่หรือเปล่า ไปขับทับคนไปขับชนคนตายหน้าโรงงานใช่ไหม ค่ะ
คนขับกระบะบอกไม่ได้ชนใคร แล้วขับออกไปเลย ขับออกจากโรงงานไปเลย
นี่ตอนที่ขับออกไปนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวา ออกถนนไป
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอไล่ภาพตั้งแต่ต้นหน่อยนะฮะ
เอากล้องหลังรถก่อนกล้องหลังรถที่เห็นภาพกระบะคันนี้บนถนน

นี่เขาบันทึกภาพไว้ได้จะเห็นว่าขับสายไปสายมา หักออกขวา แล้วไปชนจักรยานยนต์

ที่ คุณป้า บัวจันแกขับมา พอชนแล้วเนี่ยแกล้มเนี่ย
แกนอนอยู่ที่ที่ถนนตรงนี้นะฮะปากทางเข้าโรงงานเนี่ย คือไม่หยุดลงมาช่วย
ขับทับซ้ำเลยนะฮะแล้วก็พุ่งเข้าไปในโรงงาน
จะเห็นว่ากระบะคันนี้เนี่ยเขาขับตามมา อ่าแล้วแถวนี้มีคนเห็นเหตุการณ์ก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ อ่า ค่ะ
แล้วดูภาพด้านในโรงงานนะฮะกระบะคันนี้ก็ขับเข้ามาในโรงงานที่เป็นส่วนของโกดัง นะครับ
แล้วก็ขับพุ่งเข้าไปข้างในนะครับ
ขับพุ่งเข้าไปข้างในแล้วก็ ขับออกไปจากโรงงาน
ช่วงที่ขับออกไปจากโรงงานเนี่ยคนก็เข้ามาถามล่ะ
ค่ะคนก็รู้แล้วค่ะว่าไปชนคนอะเพราะว่ารถก็ตามอยู่ตั้งหลายคัน
บอกไม่ได้ชนไม่ได้ชนใคร บอกว่าไม่ได้ชนแล้วหนี
เห็นไหมเขาวิ่งแล้วถ่ายคลิปตามด้วย
คนเขาก็เนี่ยเอามือถือมาถ่ายเห็นไหมคะ
นี่ไปหยุดอยู่ปากทางหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันชุลมุนวุ่นวายอยู่ปากทาง
แล้วก็ ออกถนนแล้วก็ขับ หนีหายไปเลยนะครับ
ก็ได้ไปที่งานศพของคุณป้าบัวจันทร์นะฮะ
ซึ่งญาติกำลังเตรียมสถานที่อยู่นะครับ
เดี๋ยวจะรับร่างมาบำเพ็ญกุศลคาดว่าวันพรุ่งนี้แล้วฮะ
ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
หลานชายนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ป้าบัวจันแกขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
จะไปเคลียร์เงินค่าโรงเย็น ซึ่งเป็นเงินค่าโรงเย็นจากงานศพ ของพี่ชายผู้ตาย
พี่ชายป้าบัวจันแกเพิ่งตาย เมื่อสามเดือนก่อน แกต้องไปเคลียร์เงินค่าโรงเย็น
จนกระทั่งที่เห็นในเหตุการณ์คือขากลับจะกลับบ้าน รถกระบะคันก่อเหตุเบียดจนล้มลง
แล้วยังทับจนเสียชีวิต คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทุกคนในครอบครัวของป้าบัวจันทร์บอกทำใจไม่ได้จริง ๆคือดูคลิปยังดูไม่ได้เลยอะ ไม่มีใครทำใจได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
กฎหมายครับแต่ก็ขอให้จับให้ได้นะครับ จะได้ เป็นเยี่ยงอย่างจะได้เป็น ว่าสาเหตุมันมาจากอย่างอะไร
มาเดียวกันนะครับน้องชายของป้าบัวจันทร์นะบอกว่าพอรู้ข่าวก็รีบเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ตอนไปถึงเนี่ยกู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจช่วยพี่สาวอยู่แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
ยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้ คนก่อเหตุนี่จิตใจโหดเยี่ยมอมหิตเหลือเกิน
ไม่คิดจะลงมาช่วยยังทับซ้ำจนเสียชีวิตคาที่
ถ้าจอดรถแล้วหยุดแล้วลงมาช่วยเนี่ย พี่สาวอาจจะไม่ตายก็ได้
นี่จะเห็นหน้าอยู่แวบนึงเห็นไหม ใช่ค่ะ
จังหวะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาวิ่งไล่ตามถ่ายคลิปกันไว้ได้เนี่ย
เพราะว่าเปิดกระจกมาตั้งแต่ข้างในโรงงานบอกไม่ได้ชนใคร
มันก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ทางน้องชายของคุณป้าบัวจันทร์บอกกับคุณวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยช่วงกลางวันเมื่อวานนี้
ทางป้าบัวจันทร์เนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยทางน้องชายเนี่ยขี่ซาเล้งไปหาที่บ้านนะ
พี่สาวก็ยืนอยู่หน้าบ้านแต่พี่สาวเนี่ยกลับบอกว่าไม่เห็นว่าขี่รถมา
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า
ทุกผู้ชมครับเราไปที่ร้านลาบแห่งหนึ่งนะครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเก้าร้อยเมตรนะครับได้คุยกับแม่ค้าร้านลาบนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยก่อนจะไปชนป้าบัวชันจนเสียชีวิตเนี่ยมานั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านแกเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นเมาแล้วขับแน่นอนนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยมานั่งกินเหล้าอยู่มากันสามคนสั่งเบียร์สามขวดกับเหล้าอีกหนึ่งขวด
ซึ่งลักษณะก็คือเมาจากที่อื่นมาก่อนแล้วด้วย นั่งอยู่ไม่ถึงห้านาทีคนก่อเหตุกับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ๆก็ลุกขึ้นจากโต๊ะขับรถกระบะออกไปจากร้านอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปบนถนนตรงจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แต่ยังมีเพื่อนอีกคนเนี่ยนั่งอยู่นะฮะ ขับออกไปไม่นานกระบะคันนั้นขับกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ ชายคนที่อยู่ในร้านเนี่ยลุกขึ้นแล้วเดินไปที่รถกระบะไปหาเพื่อน
คือไม่ได้มาเคลียร์เงินอะไรด้วยแล้วไปช่วยอุบัติเหตุก็ไม่ได้ไปนะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับในการติดตามตัวคนก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับไปเจอรถกระบะ
คันที่ชนคุณป้าบัวจันทร์แล้วนะนี่คันนี้นะฮะ ไปจอดทิ้งที่หลังโรงพยาบาลเทพปัญญาจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจก็ลากมาแล้วนะฮะเป็นของกลางทางคดีนี่สีจักรยานยนต์ของคุณป้าเห็นไหม ค่ะ
สีแดงเห็นไหมฮะ ตอนที่เบียดไปแล้วเขาล้มอะ นี่สียังติดรถอยู่เลย
นี่จักรยานยนต์ของคุณป้านะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องร่องรอยหลักฐานต่าง
ส่วนคนขับกระบะตอนนี้รู้ชื่อแล้วนะฮะชื่อว่าในจ่อเป็นชาวอำเภอฝางเป็นคนงานรับจ้าง
ขับรถมารับซื้อลำไยที่จังหวัดลำพูน
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ในการตามตัวนะคะเห็นหน้าชัดอะอย่างที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปอะ
ญาติพี่น้องเนี่ยต้องต้องรีบพามาพบตำรวจแล้วต้องมารับผิดชอบแล้วล่ะนะ